คุณผู้ชมครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ หลายคนเตรียมความพร้อมแล้ว
ใครที่จะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แน่นอนแต่ละปีจะมีเทรนด์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมฮะ
ตั้งแต่ยุคจตุคามรามเทพ
ยุคตะไคร่ ยุคท้าวเวสสุวรรณแล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ปีกระต่ายหรือปีเถาะเนี่ยเทรนด์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คืออะไร
ผมมีโอกาสได้คุยกับอาจารย์ช้างทศพรศรีตุลาครับ ค่ะ
แน่นอนครับยังคงมาแรงอย่างต่อเนื่องท้าเวสุวรรณ
แล้วยังมีอีกนะครับเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
เดี๋ยวให้อาจารย์ช้างทศพรศรีตุลาเนี่ยเล่าให้กับคุณผู้ชมได้ฟังกันแบบเต็มๆครับ
ดาวที่ยังคงอยู่ในดวงเมืองก็ยังเป็นพระราหูอยู่นะครับ
พระราหูจะออกจากดวงเมืองจริงอะจนประมาณเกือบไปปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
พระราหูเนี่ยถ้าเราใครที่ชอบพระราหูเห็นว่าท่านเป็นยักษ์
เราก็จะเห็นกระแสของการไหว้ยักษ์เกิดขึ้นในทั่วประเทศนะครับ
ที่ที่เด่นที่สุดไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือท้าวเวสสุวรรณนะครับ
ซึ่งถือว่าผมว่ามา ติดเทรนด์นะครับอันดับหนึ่งเลยนะครับในการไปขอพรนะครับ
แต่ว่าอย่างท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเป็นเทพที่ มีอยู่ในหลายวัด
เพราะว่าการคติการสร้างท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็เป็นคติที่มีมาโบราณอยู่แล้ว
ในการสร้างเท้าจตุโลกบาลไม่ว่าจะเป็นความเชื่อในศาสนาพุทธนิกายแบบบ้านเรา
หรือว่าในแบบมหายานเนี่ยก็จะต้องมีวิหารเท้าจตุโลกบาลทั้ง
แล้วก็จะมีหนึ่งในนั้นก็จะมีท้าวเวสสุวรรณอยู่ซึ่งกระแสตรงนี้ ก็ยังคงไม่ไปไหน
แต่ว่าที่ที่อาจจะกลับมาแรงขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็คือดาวเสาร์เนี่ยเป็นตัวแทนของพญานาค นะครับ
คือ แหล่งในการขอพรพญานาคแหล่งใหม่อาจจะเกิดขึ้นในปีหน้า นะครับ
ซึ่งยังไม่รู้ตอบไม่ได้เพราะมันเป็นดวงดวงเหมือนว่าดาวเสาร์จะขยับเนี่ย
กระแสของการ ไหว้พญานาคหรือว่าบูชาพญานาคอะไรเงี้ยก็ก็จะมีเข้ามามากขึ้นนะครับ
อันนี้ก็ก็คงจะเป็นเทรนด์นะแต่อย่างที่บอกคือว่าสิ่งเหล่านี้มันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะครับ
บางอย่างมันมันมันเป็นกระแสมันไม่ใช่ความยั่งยืนนะครับมันก็จะมาแล้วก็ไป
ทีนี้บางคนไปลงทุนไปอะไรแพงๆมากเนี่ยก็ต้องฝากฝากใจเผื่อไว้นะว่าเดี๋ยวออกตัวไม่ทันนะคือ
ถึงถึงเวลาแล้วพอมันไปปุ๊บมันก็จะเงียบไปเลยอะไรแบบนี้ก็สิ่งที่ยั่งยืนที่สุด
แต่ผมว่าอย่างที่บอกคือการทำความดีนะแล้วก็เรื่องของความกตัญญูไม่ว่าจะยุคจะสมัยไหนเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นสิ่งที่ช่วยคุ้มครองดวงชะตาเราได้เป็นอย่างดีครับ